สวัสดี ข้าวใส่ไข่ สด สวัสดีค่ะ ใหม่ ให้เยอะค่ะ
กลับมาเจอน้องเมย์เป็นไงบ้าง ดีขึ้นแล้วค่ะพี่หูดีใจมากเลยอะ
ดีใจกว่าที่ฉันทำงานกับเธอมาตั้งแต่เธอยังไม่แต่งงานจนเธอใส่ชุดคุมท้อง
มี จิ๋วแล้วมีจิ๋วมีจิ๋วอยู่ รอเนี่ย พี่ จริง จริงแบบไม่คุ้น คือน้องที่จริงๆแล้วที่น้องหายไปนี่คือแพ้ท้อง
หนูแพ้ท้องคือหนูก็ไม่เคยคิดว่าแบบการแพ้ท้องจะเป็นแบบนี้ไง
เล่นละครอะพี่ก็เป็นแบบนั้นแต่พอเอาชีวิตจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไง
คือหนูจะต้องมีขนมติดตัวเลยเหรอ ใช่
ไม่นางอยากกินกุ้ยช่ายปรากฏกุ้ยช่ายปิดสี่วันท่านก็จะให้น้องเอามาให้จากฉัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูค่อยทานก็ได้ทานเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะแต่ว่านี่อาการดีขึ้นไม่ปวดหัวแล้ว
ช่วงก่อนหน้านี้ปวดหัวร่างกายมนุษย์มหัศจรรย์มากจริงนะมนุษย์แม่เนี่ย

พอมันจะเป็นมันก็เป็นพี่พอมันอยากจะหายมันก็จะรู้สึกดีขึ้นมาเอง
เหมือนแบบปกติถ้าก่อนหน้านี้ออกไปข้างนอกจะแบบเมื่อกี้เพิ่งคุยกับพี่ช่างแต่งหน้า
ว่าเห็นท้องฟ้าแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยวันนี้ท้องฟ้ามันสว่างดีจัง
นึกออกป่ะเพราะอาการมันดีขึ้นอะพี่ก่อนหน้านี้มันไม่รู้สึกแบบนั้นไง
มันไม่อยากออกมาเจอแดดอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปข้างนอกเลย
คือสภาพแบบว่าไม่อยากแต่งตัว
ครึ่งเวลารถเมย์มาเนี่ยพี่หนุ่มเขาจะจอดรถรอข้างล่างแล้วเขาก็จะมาแล้ว
แต่วันนี้ยังไม่เห็นวี่แววแล้วไม่ส่งข้อความบอกด้วยนะว่าวันนี้พี่ช้านะ

วันนี้มีม็อบเหมือนกันนะฮะเกี่ยวกับจริงแล้วผู้ค้าสลากน้อง
ผู้ค้าสลากรายย่อยถูกต้องมากันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะจริง
แล้วก็ค้างคืนกันมานี่คือผ่านกันไปโอ้เกือบจะแบบว่าเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วพี่

ก็คือค้างคืนเรียกร้องกันเลยจากกรณีที่นายจิรษักน้อยก่ำ
ท่านก็เป็นประธานชมรมเครือข่ายผู้ค้าสลากรายย่อยนะคะของจังหวัดเลย
แล้วก็มีการนำผู้ค้าสลากรายย่อยที่จังหวัดเลยเนี่ยพร้อมกับเครือข่ายผู้ค้าสลากรายย่อยทั่วประเทศเลย
มาเรียกร้องเรียกว่าปักหลักชุมนุมค้างคืนกันเพื่อที่จะรอยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
ในการเรียกร้องก็คือต้องการที่จะให้ปลดผู้อำนวยการแล้วก็บอร์ดบริหารสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
พร้อมกับขอให้มีการจัดสรรโคต้าให้กับผู้ค้าสลากรายย่อยตัวจริง
ซึ่งนายรุ่งศักดิ์เนี่ยนะคะก็มีการระดมกลุ่มผู้ค้าสลากรายย่อยตัวจริงพร้อมกับเตรียมเสบียงอาหารมาด้วยเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวมะละกอปลาร้าเนี่ย เดินทางมาสมทบกับผู้ค้ากลุ่มสลากรายย่อยนะคะที่กำลังชุมนุมกันอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลกรุงเทพ
โดยคาดว่าจะมีผู้ค้าสลากรายย่อยมารวมตัวกันถึงหลักหมื่นต้น
เพื่อที่จะกดดันรัฐบาลถ้าไม่ยอมทำตามข้อเรียกร้อง
ซึ่งนายรุ่งศักดิ์ก็เปิดเผยบอกว่าจังหวัดเลยเขาได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของตลาดลอตเตอรี่
เราก็จะเห็นหรอกว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่เนี่ยก็โอ้
เขาอดควรพอสมควร มาจากที่นั่นกันซะส่วนใหญ่เลย
โดยเหตุที่ชาวบ้าน สามหมื่นถึงสี่หมื่น กว่าราย
เขามีอาชีพจำหน่ายสลากลอตเตอรี่
ซึ่งปัจจุบันรัฐบาลแก้ไขไม่ถูกจุดท่านว่าอย่างนั้นนะคะ
การที่แก้ปัญหาโดยการที่รัฐจัดจำหน่ายเองในราคาแปดสิบบาท
ผู้ค้าสลากรายย่อยเขาเคยหาเงินให้กับรัฐบาลมาเนิ่นนาน
ทำไมไม่จัดโคต้าให้กับพวกเรา
ทุกวันนี้เนี่ยต่างเดือดร้อนกันทั่วหน้ารัฐบาลยังมาตัดโคต้ากันอีก
คือง่ายอย่างที่เราบอกว่า เราอาจจะโอเคละ

แต่บางทีเนี่ยวันนี้ที่เขาออกมาเรียกร้องกันคือ
เขาเรียกร้องขอให้เวลาเขาหายใจหน่อย

แต่วันหนึ่งมันก็ต้องปรับมาเป็นอีบุ๊กมันเป็นออนไลน์
เรารู้ว่าวันหนึ่งทั้งหมดสลากกินแบ่งรัฐบาลอาจจะต้องมาเป็นออนไลน์ทั้งหมด
แต่เขาบอกเหมือนกับให้เวลาเขาหน่อยเพราะที่ผ่านมาวันนี้
เขาบอกที่เราไปขายในเป๋าตังค์เนี่ยคือมันแก้ปัญหาแปดสิบบาท
วันนี้ถามว่าแปดสิบบาทแก้ได้ไหมก็มีคนไปเอาจากเป๋าตังค์มาจัดชุดอยู่ดี
ค่ะอืมแต่ว่าจริงก็มีการรณรงค์ออกมาบอกว่า
ตังค์หมดเลยแม่สมมุติหวยออกวันที่สิบหกถูกไหมคะ
สิบเจ็ดอะสิบสิบแปดวันนี้หมดแล้ว จริงวันนี้ประมาณช่วงเที่ยงอะค่ะ
หมดแล้วแล้วรอบนี้เนี่ยค่ะ ล้านกว่า เจ็ดล้าน เจ็ดล้านกว่าฉบับอะแม่
ล้านหนึ่งแสนคนที่เขาเดือดร้อนเป็นหลักหมื่นคนนะฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ย ส่วนใหญ่เนี่ยผู้ค้ารายย่อยเนี่ย
เท่าที่ฟังจากคนที่เข้ามาร่วมการชุมนุมเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าตัวเองเนี่ยรับมาเนี่ย
จากยี่ปั๊วเนี่ยบางทีเขารับมาเนี่ยเก้าสิบบาทเก้าสิบสองบาทแล้ว
เป็นสิ่งที่เรานำเสนอกันมาตลอดอ่าเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าจะให้เขามาขายแปดสิบบาทเนี่ยเขาก็ขาดทุน
ก็คือออกมาไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ก็คือขายไม่ได้
ดังนั้นเนี่ยตัวเขาเองเขาก็เลยเหมือนอะออกมาเพื่อที่
จัดโคต้าให้พวกเขาหน่อยขอสักห้าเล่มก็ได้เขาว่าอย่างนั้นนะคะ
ให้พวกเขาจริงจังเลยคือไม่ใช่แบบไม่ต้องไปให้พวกเขาไปผ่านใครอีก
มันไม่ได้ผ่านยี่ปั๊วตอนนี้แต่หลายหลายคนก็จะบอกว่าเอ๊ะจริงแล้วมันจะควรจะไปเรียกร้องกับพวกยี่ปั๊วไหม
เพราะบางทียี่ปั๊วก็ไปรับมาไงกว้านมาค่ะ

แต่วันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นมันก็ต้องแก้ปัญหาให้ถูกจุดว่าถ้าสมมุติจะแก้เรื่องแปดสิบบาท
มันต้องแก้เรื่องพ่อค้าคนกลางให้จบก่อนไหม ถูกต้องไหม ใช่นี่แหละ นี่แหละ
วันนี้ในที่สุดเรามีพ่อค้าคนกลางคนที่เขาบอกว่าเราเราอย่าพูดแบบตรงตรงคือมันจะมีคนที่ได้รับเอ่อ
ล็อตใหญ่อยู่แล้วอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่าจะมีคนที่ได้รับล็อตใหญ่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปแก้ตรงจุดตรงที่คนที่ได้รับล็อตใหญ่ ค่ะแต่เนี่ยแหละโคต้าอย่างที่บอกไปว่าส่วนใหญ่ผู้ที่มาชุมนุม
เขาก็จะบอกว่าบางทีเขาขอมาเนี่ยสองปีแล้วก็ไม่ได้โคต้าสักทีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็ต้องมาจัดกันดูนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะว่า เขาก็ออกมาเรียกร้องกันแล้วก็วันนี้ก็ค่อนข้างมีการกระชับพื้นที่เนอะเพราะเขาก็จะพยายามเดินทางไปที่แบบ ทำเนียบ เยอะ เยอะเหมือนกันนะคะคนเยอะนะ แม่
หลายคนก็รอว่า ตอนนี้เรากำลังในระหว่างขอโทษนะกำลังเช็คข่าวคุณซันนี่ยูโฟไปเรื่อยด้วย
ระหว่างที่ดำเนินรายการอยู่เนี่ยนะฮะแต่สักนิดนึง
พรุ่งนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล เฮ้ยคราวเนี้ยมันเหมือนเห็นไหม
ของพรรคเพื่อไทยทำเป็นเหมือนซีรีส์เกาหลีเลย ใช่ โอ้
แต่ละพักฝ่ายค้านเขาจะมี โปสเตอร์โปสเตอร์นะ
โปสเตอร์ทั้งหลายเลย ทำเป็นเรื่องราวเป็นแบบเป็นเหมือนเรื่องสั้นอะไรอย่างนี้กันมาเลย
ค่ะคือทำเป็นเหมือนซีรีส์เกาหลีเลยน้องใช่
วันนี้การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเขาเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า
พรุ่งนี้จะเป็นที่หลายคนจับตามองกันสุดเลยล่ะ

เพราะแต่ละคนเนี่ยที่โดนอภิปรายครั้งนี้
และที่สำคัญที่เขาจับตามองคือเอาล่ะ
เป็นครั้งแรกที่คุณธรรมนัฐเขาประกาศอย่างชัดเจนว่าเขามาอยู่ฝ่ายค้าน
เราก็จะดูว่าเมื่อคุณธรรมนัฐเมื่อบอกมาอยู่ฝ่ายค้านปุ๊บ
ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจจะยกมือจริงหรือเปล่า

เราก็จะดูว่าเขาบอกตัวแปรครั้งนี้ไม่ใช่คุณธรรมนัฐอย่างเดียวนะ
ตัวแปรจริงคืองูเห่า

ถูกต้องไหมฮะของก้าวไกลครั้งนี้จะมีงูเห่าอีกหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าถ้าสมมติบวกกันไปบวกกันมาเนี่ยตอนนี้มันสองถ้าของรัฐบาลอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกว่า ตอนนี้ฝ่ายค้านของเราก็สองร้อยแต่บวกคุณธรรมนัสไปอีกสิบหกแต่เราก็ไม่รู้ ว่า งูเห่าจะไปอยู่กี่ กี่ตนที่จะอยู่ร่างไปไปให้เออ ค่ะ ค่ะปิ่มๆเลยพี่อัน เนี้ย ก็เท่ากับว่าสมมติอย่างเงี้ยแม่ถ้าเกิดทุกคนเปิดเผยตัวเป็นงูเห่าเนี่ยแล้ว ต่อไปแล้วแม่ยังไง ยังไงก็
แต่เขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมเขาไม่มีการผลักดันหรือให้ออกไปจากพักเหรอแม่?
นี่มีคนถาม ก็ยังอยู่กันอยู่เยอะ
ก็นั่นไงในเมื่อเรารู้แล้วว่าเขาไม่ทำตามนโยบายพัก
เวลาโหวตอะไรก็ตามก็โหวตสวนบ้างไม่ตามนโยบายที่พัก
บอกว่าให้ไม่เอาอย่างเงี้ยแล้วเขาแล้วอยู่ต่อไปแล้วยังไงอะแม่
มีค่าอย่างนี้ ถ้างูเห่าขับออกจากพรรคเหมือนกับพรรคก้าวไกลตอนแรก
เขาไม่ขับนะงูเห่า ถ้าขับออกจากพรรคปุ๊บสส มีโอกาส
ไปอยู่พักใหม่ได้ทันที นึกออกป่ะไม่ต้องสิ้นพ้นสภาพการเป็นสส อืม
เหมือนกับคุณธรรมนัฐอย่างเงี้ย โดนขับออกจากพรรคพลังประชารัฐ ก็ไปหาพรรคใหม่
ก็มาเปิดเป็นเศรษฐกิจเศรษฐกิจเออไทยป่ะเศรษฐกิจไทยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณธรรมนัสวันนี้มีสิบหกคน
แต่ครั้งที่แล้วงูเห่าของเพื่อไทยอย่างเดียวเนี่ยก็เจ็ด
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาบอกครั้งนี้จะโค้นบิ๊กตู่ได้หรือเปล่า
เนี่ยยาก อยากจะให้ดูรูปโปสเตอร์ซะหน่อยไม่ทราบว่าหาทันหรือเปล่านะฮะ
คือโปสเตอร์ของแต่ละพักเนี่ยเขาทำออกมาแบบว่าหาทันไหมลูก
เขาน่าจะเตรียมไว้แล้วนะหนูว่าน้ำ
นี่หลายคนอยากรู้ว่าน้ำคือคนไหนตั้งแต่วันนั้นที่ครบรอบอะ
ที่เด็ดหัวนะใช่ไหมแม่ใช่ไหมที่มีห้าคนที่อยู่ แม่เงียบ

อะแล้วแสดงว่าคนก็ต้องไปโฟกัสที่นายกละกับบิ๊กป้อมว่าจะเป็น
ยังไงต่อแม่ถูกต้องพรุ่งนี้วันนี้คือหลายหลายคนก็คือคนที่
เขาโดนด้วยเขาบอกจุดเป้าหมายเด็ดจริงเนี่ย
ปอเนี่ยที่เขาบอกว่าโอเคล่ะคราวนี้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
ซึ่งวันนี้จากธรรมเนียบรัฐบาลเขาบอกในการประชุมคอรมอลเนี่ย
ก็ได้เดินนำหน้าพลเอกประยุทธ์มายังบริเวณทางเชื่อม

โดยพลเอกประยุทธ์เนี่ยเดินตามมาที่หลัง

สวัสดีครับไม่ทราบเรามีภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
พลเอกประวิทย์ก็หันมารับไหว้ไม่มีภาพเหรอเดี๋ยวดู
หันมารับไหว้ แล้วก็เดินเข้าไปตบหลังให้กำลังใจต่อหน้าสื่อมวลชน นะฮะ
หลังจากที่ถูกพักฝ่ายค้าเนี่ยยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
ภาพมาแล้วเดี๋ยวดูกันนะฮะก็คือเอาไว้
นายกนายกเดินตามเอ่อ พลเอกประวิตรมาพลเอกประวิตรก็เดินมาก่อน ค่ะ
ถูกไหมคุณแม่ นี่ไงอะ โอ้ใส่เสื้อสีฟ้านี่อืมนี่
นายกใส่เสื้อสีม่วงใช่ไหมแม่ อืม ใช่ อืม นี่นะฮะซึ่งขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์เปิดเผยว่าตนเนี่ย
ได้หารือกับพักร่วมรัฐบาลหัวหน้าพักเลขาธิการพัก
รวมทั้งในที่ประชุมคอรมอด้วยเนี่ยตนเพียงแค่พูดว่าขอให้ทุกคนเนี่ย
เตรียมข้อมูลต่างเพื่อให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้น
สามารถชี้แจงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ได้และเชื่อมั่นว่าทุกคนเนี่ย
จะชี้แจงตอบคำถามได้ในทุกประเด็นที่มีความสัมพันธ์และเป็นข้อเท็จจริงนะฮะ
เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าเอาจริงนายกกังวลไหมกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มพักเล็กพักน้อยเนี่ย
เพราะมันมีกลุ่มพักเล็กอีกสิบหกคนถูกต้องไหมฮะ
พลเอกประยุทธ์บอกผมเคยบอกไปแล้วผมทำงานด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์
และผมเชื่อว่าทุกคนก็ทำงานมาอย่างนั้นเพราะทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือประชาชนและประเทศชาติ
ฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมรับได้ทุกเรื่อง
รวมถึงต้องระมัดระวังอย่างที่สุดต่อให้การอภิปรายครั้งนี้นะฮะ
เพราะสถานการณ์บ้านเมืองอยู่ในสถานการณ์ไม่ปกติ
เขาว่าอย่างนั้นในสถานการณ์โลกปัจจุบันก็ไม่ปกติดังนั้นการไว้วางใจถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ด้านการลงทุนการค้าการตลาดเศรษฐกิจต่างมีความเกี่ยวเนื่องกันหมด
ขอให้ดูสถานการณ์ต่างประเทศไปด้วยทั้งในอาเซียนแล้วก็ภูมิภาคอื่น
ทุกคนล้วนมีปัญหาเหมือนกันหมดทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ในปัจจุบัน
เราในฐานะส่วนหนึ่งของประชาคมโลกก็ต้องนำมาพิจารณาด้วยว่า
อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
ซึ่งทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายทุกประการเลยเขาว่างั้นนะฮะ
ก็ต้องจับตาดูพรุ่งนี้วันแรก แต่เห็นบอกว่า ตามองมากเลย
พักแรกที่อยากจะแบบอภิปรายก็คือคุณอนุทินใช่ไหมแม่
เขาว่าอย่างนั้น พักภูมิใจไทยเห็นว่าทุกคนตั้งเป้าเลย
ว่าคุณอนุทินเป็นยังไงเพราะว่าที่ผ่านมาจะเป็นยังไง
เพราะว่าน่าจับตามองว่านอกจากคุณอนุทินคุณมีคุณจุรินคุณจุรินเนี่ย
ปกติจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่คราวนี้ก็จะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณจุรินทร์ว่า
คุณจุลินจะเป็นยังไงนอกจากนั้นยังมีคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
คุณศักดิ์สยามเนี่ยถือว่าต้องโดนเกี่ยวกับกระทรวงคมนาคม
ยังมีอีกหลายหลายคนที่จะต้องโดนกันเยอะพอสมควรเขาบอกว่าคราวเนี้ย
อยากจะให้เห็นเป็นถ้าคุณมีโอกาสเห็นโปสเตอร์ก็จะเห็นไปว่า
เหมือนเป็นโปสเตอร์เลยใช่เป็นโปสเตอร์หนังดีดีนี่เองเลย
เรื่องสั้นด้วยนะแบบเขาทำมาเป็นแบบวีดีโอด้วยอะอืม

เดี๋ยวเรารอดูว่ามีภาพไหมนะคะ
เพราะวันนี้หลายท่านก็ยังอยากติดตามความคืบหน้าของพี่ซันนี่
ที่ตอนนี้เพื่อนในวงการบันเทิงก็ออกมาไว้อะไร
แล้วก็หลายคนก็อยากจะทราบถึงว่าสาเหตุที่แท้จริง
นอกจากที่เพื่อนในวงออกมาประกาศว่า
คือพี่ซันนี่ก็คือสูญเสียก็คือเสียชีวิตแล้วภายในห้อง
ตอนนี้คนก็อยากจะทราบว่าตอนนี้งานศพเป็นยังไงต่อ

นะฮะเดี๋ยวเราจะกลับมากันเกี่ยวกับซันนี่ยูโฟ
รู้สึกว่าเมื่อสองวันที่แล้วก็ยังมีสติอยู่นะ

วันที่แล้วถ้าสมมุติใครติดตามคุณซันนี่เนี่ยนะฮะ
ว่าเขามีสติอยู่แล้วเขาบอกว่าไม่อยากจะเป็นกลัวคนจะรู้ว่าเขาไม่สบาย
รู้สึกจะเป็นไทรอยด์ก่อนแล้วก็มีคนไปเรียกเขา

เพราะว่าเขากลัวแม่เขาซึ่งไม่สบายอยู่จะรู้ว่าเขาไม่สบายจะเป็นห่วง
ปรากฏอีกครั้งหนึ่งก็ไปเรียกเดี๋ยวเราจะกลับมาไล่เรียงให้คุณฟังกันฮะ

ชอบทุกอย่างเลยขนม ขอบคุณครับขอบคุณครับ คือเอาขนมทุกอย่างที่นางกินมา ใช่ จริง

เค้กมันธรรมดาสำหรับพี่แล้วต้องเอาแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห อวยพรจะอวยพร
ขอบคุณครับ คุณแม่สิคะนี่หนูคนยก
วยพรทั้งวันแล้วเบื่อแล้วไม่เจ็บ

เค ขอบคุณทุกคน

Happy Birthday อะ เปิดมา เออเสียงใครอะ
เปิดมาใหม่ อ๋อรู้แล้ว อ่า
เสียงน้องพีค อ๋อ ใช่ใช่ใช่ อ๋อเสียงน้องพีค โอ้โห เสียงพีคเสียงพีค อาเมอวยพรหน่อย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงตอนนี้ต้องอวยพรอันนี้

มีคนอยากรู้ว่าเลขอะไรคะพี่
อายุอะค่ะ ห้าสิบแล้วห้าสิบกว่าแล้ว วันนี้ใครถาม

พี่หนุ่มพี่หนุ่มอายุเท่าไหร่อะ ห้าสิบกว่าแล้วแก่มากแล้ว
ไม่รู้อย่างเงี้เอ้าไปดูเรื่องนี้หน่อยนะครับ
เรื่องของคุณแม่คนหนึ่งนะฮะไป

นะฮะอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นผู้จัดการร้าน

หลังขโมยนมกล่องสิบสามบาท
ททั้งหมดเนี่ยสามกล่องนะฮะรวมสามสิบเก้าบาท

เองเนี่ยก็
ชอบ ตำรวจเนี่ยรับ
ชอบให้เองนะฮะโดยการจ่าย

ในเวลากลางคืน คือเหมือนเขาไป อืม
ไปขโมยมาแล้วสามครั้งให้ลูกเขา ล่าสุดนะฮะพันตำรวจ ให้ลูกเขา

ที่ต้องเลี้ยงดูนะฮะแล้วก็ไม่ได้

จนกว่าสรุปสำนวนส่งพนักงานอายการได้

ชั้นสภาพเนี่ยเก่าแล้วก็
ชำรุดทรุดโทรมโดยฝาบ้านเนี่ยนะฮะทำ

นางสาวนันเปิดเผยนะครับ

พี่สาวคนละพ่ออยู่ทั้งหมดทั้งหมด

นิ้วมาปิดไว้แทนฝาดูสิ สิบ สิบคน

ส่วนลูกสาวของตนเองเป็นเด็กพิเศษนะฮะ คลุกอยู่แต่ในห้องบนบ้าน
ตนเองเนี่ยต้องหาข้าวหาน้ำไปให้ลูกกินและต้องออกไปทำงานหาเงินมาเป็นค่าข้าว
หลังถูกจับครับได้รับการปล่อยตัวออกมาต้องกราบขอบพระคุณตำรวจด้วย
ก็คือพันตำรวจเอกเทพพิทักษ์ที่ให้การช่วยเหลือทั้งนี้มีรายงานนะครับว่าหลังสื่อมวลชนได้นำเสนอข่าวนี้ไปไปแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่ทราบข่าวมาแล้ว ติดต่อมาแล้วนี่ติดต่อมาหานางสาวนันนะครับช่วยเหลือแล้วนะฮะดูแลในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป และได้มีประชาชนเนี่ยติดต่อที่ศูนย์วิทยุโพธ.

นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับ ก็คือ คือเรื่องนี้เนี่ยมันก็ พูดลำบากนะฮะทางผู้จัดการร้านสะดวกซื้อเองเนี่ยเขาก็ไม่ยอมไง นั่นก็คือเสียงคุณแม่ สัญญาว่า
เพราะเขาบอกว่าไปขโมยของเขาในสามครั้งแล้ว ผู้จัดการร้านนะฮะแต่ทีนี้เธอก็บอกว่า ขอโทษจริงๆไม่มีตังค์แล้วลูกเนี่ยอยากกินนม
ขโมยของก็อาจเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะ
แต่ในทางกฎหมายเนี่ยถามว่ามีความผิดไหมก็มี
ก็คือลักขโมย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นของที่น้อยนิดแต่บางทีพอมันเป็นเรื่องของกฎหมายอ่านะครับ
มันก็คือความผิดอีกอย่างเงี้แต่ก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้เนาะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะก็เรื่องของประหลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ก็ที่บอกว่ามีการเชิญเชิญทางกรุงเทพมหานครเขาบอกอย่างนี้นะคะ
ให้มาขอความร่วมมือหน่อยบอกลดละเลิกกิจกรรมที่ทำให้เกิดความเสี่ยงเกี่ยวกับการติดเชื้อโควิด
ทีนี้นะคะเรื่องนี้คุณชัชชาติเขาก็เลยออกมาบอกนะคะที่แรกบอกว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ย
เป็นการเชิญประหลัดกรุงเทพมหานครก็คือคุณขจิตชัชวานิช
ซึ่งก็มีการมอบหมายให้ในแพทย์วันธนีวัฒนะรองประหลัดกรุงเทพเข้าร่วมประชุมแทน
โดยข้อมูลที่ประหลัดกรุงเทพให้มาเนี่ยไม่มีการเชิญผู้ว่ากรุงเทพ
อันนี้คือทีแรกนะคะเมื่อช่วงสายสายของวันนี้ก็เลยมีการให้ตรวจสอบดู
ส่วนประเด็นที่สาธารณสุขขอความร่วมมือลดละเลิกกิจกรรมที่ทำให้เกิดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อเนี่ยค่ะ
แต่ที่เพิ่มขึ้นมาตอนนี้ก็คือเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย

เพราะว่าส่วนใหญ่ติดกันภายในครอบครัวแล้วก็ที่ทำงาน

จึงต้องไปดูทั้งหมดทั้งออฟฟิศ ห้างสรรพสินค้าแล้วก็ร้านอาหารด้วย
ศูนยวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดง
จากเดิมเนี่ยค่ะแค่วันศุกร์เป็นศุกร์แล้วก็เสาร์ด้วยนะคะ
พร้อมกับตรวจหาเชื้อโควิดแบบเชิงรุก
ในขณะเดียวกันก็ต้องดูในจุดที่เป็นปัญหา
แล้วก็ดูเรื่องเตียงรักษาผู้ป่วยระดับสีเขียวสีเหลืองสีแดง
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ติดเชื้อจะมารับยาแล้วก็กลับบ้านเนี่ย
ส่วนที่กังวลตอนนี้คือกลุ่มหกศูนย์แปดค่ะ

เท่าที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นเคสหลายกรณีมากที่แบบว่า
เป็นหกศูนย์แปดแต่ไม่ได้รับยา
บางทีไปได้แค่แบบพาราอย่างเดียวแล้วให้กลับบ้านอย่างนี้
เขาบอกทั้งยาแก้โควิดอะ ค่ะ

ทุกคนจะบอกว่าอ้าวยามีเพียงพอถูกไหมคะ
หลัดสาธารณสุขเองท่านก็ออกมาชี้แจงบอกว่าจริงเนี่ย
เขามีการเชิญคุณชัดชาตินะช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหยุดยาวกันใช่ไหมคะ
ก็มีการบอกว่าเดี๋ยวเชิญตรงนี้แล้วเดี๋ยวทำหนังสือออกตามหลังไป
อย่างที่เราเห็นนะคุณชาติชาติจะไม่เห็นเอกสารเพราะว่า เอกสารจะตามมาที่หลังไง
ก็คือเชิญมาวางแผนร่วมกันถึงสถานการณ์
ประหลัดบอกว่าท่านไม่อยากจะให้เกิดการขาดแคลนยารับไม่ได้
ก็บอกว่ามีเหลือเฟือจะกระจายทุกที่
คือเอาง่ายตอนนี้ยามันไม่ได้มีเหลือเฟือมากพอที่ไปกระจายได้ทุกที่
ท่านก็ออกมาบอกแบบเนี้ยซึ่งพอช่วงตกแบบบ่ายบ่ายมาเนี่ยค่ะ
คุณชาติชาติก็ออกมาบอกแล้วว่าได้รับหนังสือเชิญจากทางประหลัดกระทรวงสาธารณสุขแล้ว
ขอบคุณมากที่แบบว่าให้เกียรติในการเชิญเข้าไปร่วมหารือ
ร่วมประชุมท่านบอกว่าท่านมีธุระที่ท่านจะต้องไปทำ
ดังนั้นวันนี้ท่านก็คือไปไม่ได้แต่ถ้าเกิดมีโอกาสที่จะทำได้
ท่านก็จะซูมเข้าไปท่านว่าอย่างนั้นอืมนี่แหละ
เขาบอกว่าสิ่งสำคัญคือการประสานความร่วมมือกันนะตอนนี้
ถ้าสมมุตินับรวมเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้มีการบอกรายวัน
พอบอกเป็นสัปดาห์ปุ๊บนี่แหละค่ะสิบถึงสิบหกเนี่ย ใช่ แสนเจ็ดนะ แสนเจ็ดแสนเจ็ดแสนแปด
ที่เขาบอกว่าบางวันวันละสามหมื่นห้าหมื่นนั่นคือเรื่องจริงนะ
วันนี้ให้ตายยังไงปัญหายาฟาวิขาดแคลนแน่นอน
โมนูก็น่าจะขาดแคลนเพราะเราสั่งเข้ามาได้ไม่เยอะถูกต้องไหมมัน
ใช้เจ้าเดียวสั่งไงเขาถึงบอกว่าเฮ้ยตอนนี้มันไม่รู้ว่าวิกฤตคือยังไง
แต่เห็นหมิงชะลิสาเขาเป็นเขาบอกหนักมาก
ตอนนี้เวลาเป็นนะคะไม่มันจะแสบมันจะแสบคอมากกว่าปกติ
หมายถึงว่าเจ็บคอเนี่ยแม้กระทั่งกลืนน้ำลายหรือกินน้ำมันจะบาดคอ
เขาจะรู้สึกกันแบบนั้นนะคะแล้วตอนนี้ถ้าสมมุติมีอาการเริ่มต้นมาปุ๊บ
หมิงต้องใช้สเตรอยด์ ใช่เพราะพี่หมิงเขาเจ็บคอแบบแสบคอมาก
เขาต้องใช้วิธีการบ้วนน้ำลายออกใช่
กินอะไรไม่ได้บอกหนักมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไข้ขึ้นสิบเก้าใช่ไหม ใช่
หนักนะเดี๋ยวขออนุญาตเล่าเรื่องคุณซันนี่ได้ไหมฮะ นี่แต่ อ่า
นิดนึงอย่างที่เรารู้มาเมื่อกี้ข่าวเย็นก็ได้นำเสนอกันแล้ว
เกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณซันนี่ ซึ่งล่าสุดคนที่ออกมาเปิดเผยข่าว
ก็คือคุณมัมราโคนิก คุณมัมราโคนิกเนี่ย
เขาบอกว่าเขารู้มาสักระยะหนึ่งแล้วว่าคุณซันนี่เนี่ยป่วย
ป่วย แล้วเขาก็ได้พยายามติดต่อบางทีในระหว่างนั้นน่ะ
เขาติดต่อไปหาคุณซันนี่ว่าคุณซันนี่รับงานไหม
คือแบบว่างานที่แบบว่าเป็นงานร้องเพลงพวกเขาจะมีงานร้องเพลงกันอะ
เป็นแบบงานกลางคืนงานอะไรอย่างเงี้ยคุณซันนี่รับงานไหม
ปรากฏคุณซินนี่บอกว่าไม่รับช่วงนี้ป่วยเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
แล้วก็จริงแล้วเบื้องต้นจริงเนี่ยก่อนหน้านี้เขาหมดสติที่คอนโด
แล้วปรากฏว่าพยายามปั๊มปั๊มหัวใจไม่ขึ้นเขาไม่สบายเป็นนู่นเป็นนี่มาเยอะมาก
แล้วเขาก็ไม่ยอมบอกใครอันนี้พี่มัมบอกนะฮะล่าสุดล่าสุดเพิ่งได้คุยกันเมื่อเดือนที่แล้ว
โทรศัพท์คุยกันติดต่อบอกซันนี่ไปร้องเพลงกันนะ
เขาบอกว่าฉันไม่รับงานฉันป่วยอยู่แต่ก็ไม่ได้สอบถามรายละเอียดอะไร
แล้ววันนี้นิติคอนโดก็โทรมาหาคุณมัมลาโคนิคนะฮะ
เพราะว่าโทรศัพท์ซันนี่น่ะมีเบอร์พี่มัมลาคนอีกอยู่ไง จึง ซึ่งพี่อะไม่รู้จักญาติคุณซันนี่เลยพี่มัม
เลยให้เบอร์เพื่อนสนิทอีกคนนึงไปที่รู้อะไรมากกว่าคุณมัม
ตอนนี้ก็เลยติดต่อยาดได้ส่วนเรื่องรายละเอียดทุกอย่าง
เรื่องเกี่ยวกับการจัดงานเนี่ยยังไม่ทราบรายละเอียดนะฮะ
เขาบอกว่าทางกู้ภัยเนี่ยได้เผยเบื้องต้นว่าได้รับแจ้งว่าพบชายเนี่ย
นอนหมดสติอยู่ในห้องภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านวังทองหลางเนี่ย
ใช่ฮะหมดสติอยู่อย่างนั้นอะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเขาเสียชีวิตแล้ว
ทางญาติก็ได้นำร่างเนี่ยไปล้างให้
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังดีกว่าคืออย่างนี้เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นอย่างนี้
คือคุณซันนี่เองเนี่ยป่วยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
แต่ว่าไม่ได้บอกใครเพราะตัวเขาเองเนี่ย
รู้สึกว่าเขาก็บอกให้เหตุผลกับทางนิติเนี่ยว่า
เขาอะเหมือนกับเป็นเป็นแบบคนที่มีชื่อเสียง

ทีนี้ประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือว่าทางฝั่งของนิติเองเนี่ย
ไปได้กลิ่นของอุจจาระหรือว่าปฏิกูลของสุนัขเนี่ย

เพราะพี่ซันนี่เนี่ยเขาเลี้ยงสุนัขอยู่
ปรากฏว่าคือช่วงระยะหลังเนี่ย
ประมาณสักสามสี่วันก่อนเนี่ยเขาก็มีโอกาส
นิติได้มีโอกาสคุยกับทางคุณซันนี่เหมือนกัน

แต่อย่าเพิ่งแบบไปบอกใครว่าเขาไม่สบายอะไรประมาณอย่างนั้น

อุจจาระเนี่ยก็โชยออกมาแล้วมันแรงมาก

พี่ซันนี่เองเนี่ยก็เหมือนแบบ

คือนอนติดเตียงคือป่วยเยอะมาก

แต่ว่าโทรส่งโทรศัพท์เนี่ยก็ยังอยู่ในมือนะ

ตอบรู้เรื่องในตอนแรกตอนที่ไปหาเนี่ย
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องแบบเอาตัวเนี่ยมาล้าง

พี่สันนี่เองหรือว่าเป็นของของสุนัขที่
นอนอยู่บนเตียงหรือเปล่าเขาก็ล้างตัว
อะไรเสร็จปุ๊บเขาก็เรียกรถมาเนี่ย

ถูกพาตัวลงมาข้างล่างพอมาข้างล่างเสร็จปุ๊บเนี่ย

เอาขึ้นรถไปพอขึ้นรถเสร็จปุ๊บก็ว่าพี่ซันนี่เขาช็อก

หัวใจกันพอปั๊มหัวใจเสร็จปุ๊บเนี่ย

เขาก็เลยพาพี่ซันนี่เนี่ยออกมาวางไว้ตรงหน้าคอนโด

เนี่ยฮะแต่ที่จริงไปเสียชีวิตบนรถถูกต้องไหมฮะ

กันบนรถแล้วแต่ตอนที่อยู่บนคอนโดเนี่ย
อยู่ในห้องเนี่ยยังไม่เสียชีวิตนะ

ไม่ไหวแล้วอะสภาพแบบนั่นแบบ

แล้วก็ขึ้นรถเนี่ยก็ไปมีอาการไง

แล้วก็เขาก็เลยปั๊มปรากฏปั๊มไม่ขึ้น
พอเสียชีวิตเขาก็เอาลงมาตรงนี้ เนี่ยฮะ อ่านี่คือเหตุผล อ่าเนี่ยก็คือที่มาที่ไป บางคนถามว่าทำไมศพอยู่ตรงนี้อันนี้คือเหตุผล ฮะ
ซึ่งเขาเป็นไทรอยด์น้อง คือเราก็บอกว่าช่วงระยะหลังๆเนี่ย เออไทรอยด์เขามีการไทรอยด์ของไทรอยด์ของแกกำเริบขึ้นด้วย

มันจะมีเป็นพิษใช่ไหมไทรอยด์เป็นพิษ
แต่อันนี้คือด้วยด้วยโรคเนี่ย

เดี๋ยวต้องไปไปตรวจสอบอีกที

ไม่น่าจะถึงขั้นขั้นนี้ไงอาจจะมี

ก็ สงสารแกผมอะ
ตกใจมากเลยพอรู้เพราะว่าเมื่อก่อนชอบอำแก

ชอบอะไรอย่างเงี้ยแบบเจอหน้าก็แกล้งแกตลอด

พี่อันนี้ไม่รู้อายุน้อยกว่าพี่เนอะ แต่ว่าแต่ ขอดู

เวลามาออกรายการแกแรกกับสนิทกับพี่มัง

เร็วคือแต่ก็บอกอ๋อเพิ่งมารู้ตอนหลังว่า

ป่วยมาสักระยะแบบระยะใหญ่แล้วล่ะ
อีกหนึ่งเรื่องฮะยาอี

ไอ้ยาอีกมันกลับมาระบาดอีกแล้วอืม

มันออกฤทธิ์หลอนกว่ายาบ้า

หาซื้อง่ายพอกับวิตามินซีแล้ว

ดูสิมันทำซะน่ารักเลย

นายอำเภอธาตุพนมครับนะครับ

รอสามเนี่ยกองกำลังสุรสักมนตรีเนี่ย

ตำรวจแล้วก็เจ้าที่ปราบปรามสกัดกั้นยาเสพติดเนี่ยตามแนวชายแดนเนี่ยแถลงข่าวการตรวจยึดยาเสพติดรูปแบบใหม่ ลักษณะเนี่ย มันเหมือนอาหาร
เป็นแบบเม็ดน่ารักเป็นตัวการ์ตูนหมีภูสีเหลือง

บริเวณริมโขงในพื้นที่

ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนั่นแหละ

มาทิ้งเอาไว้ที่ริมฝั่งโขง

คือสปลาวนะเพื่อนำมาพัก

อุ้ย เหมือนโคล่ามา

ตรวจนับนะหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดเมตรน่ะ

ผู้กำกับพิสูจน์หลักฐานนครพนม

พบยาอีการ์ตูนหมีภูเนี่ย

ตัวยาตัวนี้มันคือคล้ายกับยาบ้า

แล้วก็เป็นยาเสพติดประเภทหนึ่งที่จะออกฤทธิ์

มีทั้งกินผสมน้ำแล้วแต่ความชอบ

และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตรวจยึดได้

เชื่อว่านำเข้ามาเมื่อเสพคู่กันปุ๊บ
มันจะทำให้ออกฤทธิ์รุนแรงมากกว่าเดิม คือเขาก็สันนิษฐานว่า
อาจจะมาจับเป็นชุดแล้วขายหรือเปล่า อืม เนี่ยนะฮะ ซึ่ง วันนี้เขาก็เลยไปทำว่า
ชุดพวกนี้ใครจะเป็นลูกค้าใครจะเป็นคนสั่งซื้อเขาก็บอกเลยครับว่าเป็น
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนักเสพยาเสพติดที่นิยมใช้ในกลุ่มไฮโซ
เนื่องจากเม็ดนึงเนี่ยนะเห็นหมีอันเนี้ยเม็ดหนึ่งแปดร้อยกว่าบาทอ่า
เกือบพัน พันหนึ่งก็แบบแพงสุดแล้วก็มีเกือบพัน เดี๋ยวนะ
เออถ้าพี่หนุ่มไม่หันมามองหนูก็ไม่คิดอะไรอะเมื่อกี้ ทำไม
พี่ก็ไม่ได้คิดอะไรเห็นป่ะเนี่ยถ้าพี่ไม่หันมามองพี่มดเขาพูดเองเขายังไม่คิดอะไรเลย
ไม่หรอ คุณบอกเห็นอะไร เห็นเลยเห็นหมีเหรอ
เห็นหมีอย่างเงี้ยพี่มดบอก ซึ่ง ถ้าสมมุติแกไม่คิดก็ไม่คิด
ผมไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไรเลยแค่หันไปเฉย
เม็ดหนึ่งเนี่ยพันบาทเห็นเป็นหมีก็จะบอกเห็นเป็นรูปหมีอย่างเงี้ย

ก็เม็ดหนึ่งพันบาทนึกออกป่ะเออ
ก็บอกสิเออเห็นเป็นรูปหมีแบบนี้คุณก็บอกเห็นหมีแบบนี้
มันอยู่ที่จิตใจ พอพูดแบบนี้ผมก็
เข้าใจไหมมันอยู่ที่จิตใจวันเกิดอายุเยอะแล้วลดละ
เลิกจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสผมผิดตรงไหนเนี่ย เขาก็บอกว่าเอาล่ะ
ลักษณะเสี่ยงออกฤทธิประสาทที่สำคัญคือเขาขายกันเนี่ย
เม็ดละพันแต่มันเสี่ยงที่จะแบบว่าหลอนยิ่งกว่ายาบ้าอีก
โดยยานอนหลับตัวนี้ก็มีอีกนะฮะที่เขามีการจับกลุ่มว่าไอ้ยานอนหลับตัวเนี้ย
มันออกฤทธิ์กดประสาทส่วนกลาง ทำให้หลับเลยอยากลองไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา จะไปขอตำรวจมา ยาชนิดเนี้ยเป็นยาต้องห้ามเลย
ยานอนหลับมีไหมแต่ไอ้ตัวนี้มันแรงกว่ายานอนหลับทั่วไปที่มีอยู่ท้องตลาด นะฮะ
แล้วที่สำคัญมันไม่มีชื่ออยู่ในบัญชียาของสาธารณสุขรวมถึงไม่มีการผลิตในประเทศไทย
ต้องนำเข้าจากต่างประเทศคาดว่าอาจจะมาจากทางยุโรป
แล้วก็มาพักอยู่ที่ลาวแล้วก็เข้าสู่ไทยอย่างไรก็ตามนะ
มีการส่งของกลางเนี่ยไปตรวจสอบเพื่อเป็นข้อมูลรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งถือว่า
เป็นการยึดยาทั้งสองชนิดเนี่ยเป็นยาเสพติดชนิดรุนแรง
มีการตรวจพบเจอแล้วก็หวั่นที่จะระบาดเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวเนี้ย
เขาก็เลยบอกว่าเอาง่ายนะพ่อแม่บางทีคิดว่าลูกอะ
กินขนมหรือเปล่าเพราะมันทำเป็นแบบรูปน่ารักไม่กล้าพูดคำว่าหมีเลย
นะฮะทำเป็นน่ารักเนี่ยไม่ใช่นะฮะยาเสพติดล้วน
แล้วขอบอกว่าวันนี้ยาบ้านอะหาง่ายแล้ว มันถูกลงจริงเหรอแม่เขาบอก
ก็ยาบ้าหาซื้อได้เหมือนวิตามินซีเลยอะเขาบอกอยู่เนี้ยอืม
เดี๋ยวนี้จัดแพ็คเกจเป็นแคมเปญกันด้วย แล้วคุณคิดดูยาอีดูสิกลายเป็น
มันดูไม่น่ากลัวเนอะดูแบบว่ามันอันนี้ดูแบบน่ารักเหมือนวิตามินเด็ก
ใครไม่เห็นเหมือนวิตามินซีเด็กอะแต่ไม่ใช่เลย
ซึ่งจริงแล้วแบบสารข้างในที่ใส่ลงไป
ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรลงไปในปริมาณอะไรเท่าไหร่บ้างอันตรายมากไม่ได้เลย

ตายขนาดผู้ใหญ่กินยังหลอนเลยอะแล้วเด็กกินแล้วจะเป็นไงอะ

เกินมาก มีข่าวเกือบทุกวันจริงจริง

แต่ยังไม่บอกใช่ไหม เหรอ ยังไม่บอกเดี๋ยวบอกค่ะ

เดี๋ยวก็ถาม

พักสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
ไปค่ะ แจ้งคุณผู้ชมนะคะพรุ่งนี้น้ำมันเบนซินค่ะลดอีกห้าสิบสตางค์นะคะ
ในช่วงที่ผ่านมา หลายบาทแล้วค่ะครั้งก่อน หลายบาทแล้วนะเนี่ย สามบาทเริ่มจากสามบาทกว่า
ขอให้ลดสักสิบ ห้าบาท ดีเนาะพรุ่ง นี้ลงเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ค่อยเติมใหม่ แม่ไม่ถึงเป็นไปไม่ได้หรอกสิบห้าบาทอะ
บ้า เป็นไปได้เพราะมันขึ้นมาขนาดนี้

แต่ดีเซลยังอยู่เท่านี้ สัก
หรือห้าสิบเอ็ด เบนซินเก้าห้าใช่ไหมคะ
เกือบไปแต่ห้าสิบเอ็ดอยู่นะช่วง
โอ้โห ต้องลองดูเลย

รอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง ไปดูเรื่องอารมณ์ดีหน่อยครับหนุ่มไรเด
คนหนึ่งเนี่ยไปส่งของแหมเขาอารมณ์ดีเต้นอะลองดูหน่อย

ระบุข้อความบอกว่าเห็นน้องแฮปปี้พี่ก็ดีใจ ก็งงว่าทำไมมาแขวนเงียบๆอ๋อ
น้องไม่ได้ขี่รถเข้ามาแต่น้องเต้นมาตั้งแต่ปากซอยเลยน่ารัก
อย่างไรก็พบว่าคลิปดังกล่าวถูกโพสต์เมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ
มีคนไปดูเนี่ยล้านกว่าครั้งแล้วนะ เนี่ยแล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเลยคือ อืม
อิจฉาความดุ๊กดิ๊ก ความสนุกกับงานน่ารักไม่รู้ว่าเจออะไรดีมา น่ารักเกินปุยมุ้ย
ก็มี น่ารักเกินปุยมุ้ย นะก็อารมณ์ดีแบบนี้ก็ดีเลยทีเดียว
ไปดูเรื่องราวนาทีระทึกที่แถวถนนพระรามสองนะคะตอนนี้เขามีการสร้างทางด่วนยกระดับกันอยู่นะคะ
ทีนี้เนี่ยเวลาเราขับรถไปเวลามันผ่านพื้นที่ก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นข้างบนเราหรือด้านข้างเรา
เราจะแบบรู้สึกแล้วมันจะมีความระมัดระวังว่ามันจะมีอะไรหล่นลงมาโดนรถเราหรือเปล่า
ปรากฏเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงค่ะเป็นคลิป อุบัติเหตุบนถนนพระรามสองเนี่ยหล่นลงมาอย่างเงี้ย
สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงเพราะดีมากที่เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บรุนแรง

เหล็กอยู่ด้านบนล่วงลงมา
เขาบอกว่าทับรถพ่อกับแม่เขาจนลอยระหว่างทางกลับบ้านเนี่ย
ใจจะวูบมากตอนที่แม่โทรมาบอกเฉียดกระจกไปนิดเดียวเอง
เล่าไปเนี่ยตัวคุณแม่ก็ร้องไห้ไปทำไมถึงช่วยแบบนี้

ก็เหมือนกับเครนอะเวลาที่ยกแบบตอนสร้างคอนโด
นึกออกป่ะที่จริงมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายจริงนะ
โอ้โห รถกระเด็นเลยเมื่อกี้แล้วตกมาหน้าฝากระโปรงอะ
คือถ้าเกิดรถคันนี้ขับเร็วกว่าเมื่อกี้อีกนิดนึง
โดนห้องเครื่องคนขับพอดีอย่างนี้
จริงมีผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะเขาบอกว่ามันเป็นการก่อสร้างทางด่วนยกระดับ
มีเครนที่ใช้ยกพื้นถนนเชื่อมต่อโดยขณะที่ผู้สื่อข่าวลงไปตรวจสอบเขาไม่พบคนงานนะคะ
ทราบแต่เพียงว่าคนงานจะเริ่มทำงานในเวลากลางคืน

เนี่ยพอเราเห็นแบบนี้เราก็จะกลัวเวลาเราขับผ่านกลัวรถ

ถึงก็บอกว่าความปลอดภัยอย่างที่จริงแล้วมันมีอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นมากมายเนาะ
อยู่ที่ว่าจะเป็นข่าวหรือไม่เป็นข่าวนั่นเอง

มีอีกสิ่งหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะมากหลังจากผู้ใช้ทวิตเตอร์ฮะ
ได้โพสต์คลิปการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งของเบาสาวคู่นึง
โดยระบุว่าขยะเปียกเวดดิ้ง

คือสิ่งหนึ่งเนี่ยพวกเรากำลังรณรงค์ว่าไม่ให้มีควันพิษ

คือไอ้การถ่ายพรีเวดดิ้งของเบาสาวคู่เนี้ย
นะครับเขานำรถกระบะมาหลายคันเลยมาเบิ้ลเครื่องเนี่ย

แถมยังเบิร์นยางรถจนเกิดควันซ้ำขึ้นมาอีก
เพื่ออะไรก่อน คือจะเห็นฉากหลังเป็นเหมือนกับเป็นแค่ไดไอซ์อย่างนั้นมั้ง ก็จ้างไดไอซ์
ทำอย่างนี้มันมันแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยด้วยซ้ำจริงจริงควันมันอยู่อย่างนั้นอะ ซึ่งไอ้ ไม่รู้อะมีการเบิร์นยางด้วย
แทนไดไอซ์เพื่อสร้างบรรยากาศฉากหลังให้เป็นแบบภาพถ่ายพรีเวดดิ้ง
คนก็เลยบอกเฮ้ยตำรวจขนส่งเทศบาลกรมทางหลวงกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อแม่
งานแต่งของใครทำบรรยากาศเหมือนสวรรค์มั้งคะอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่ามีคนคนเข้าไปอวยพรเต็มเลยแม่
วยพรอะไรคะอวยพรใช่ไหม

ไหนดูคอมเมนต์อะไล่คอมเมนต์มาพี่น้ำ

นี่ทำบรรยากาศเหมือนสวรรค์มั้งคะ

ไม่ได้แล้วมันเป็นถนนนี่มันเป็นถนนสาธารณะด้วยไหม
เนี่ยแล้วถ้าสมมุติบ้านใครอยู่แถวนั้นเขาจะไม่ด่าพ่อด่าแม่เราเอาเหรอ

นะฮะก็เป็นคนก็พูดกันถึงว่าพรีเวดดิ้งอันนี้มันถูกต้องแล้วเหรอ
นี่เสลอเวอร์วังมากอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เออ เห็นไหม เออ
ก็ไม่รู้ก็คือต่างนานาคือ
เอาจริงคือถ้าคุณจะทำอย่างนั้นคุณ

เนอะไดไอซ์ต่างจังหวัดมีขายไหม
ไม่อยู่ในกราฟิกก็เนียนแม่ ใส่กราฟิก เออ ซึ่งไปทำอย่างนี้มันทำลาย
คิดถึงคนรอบรอบ ใช่บ้านเรือนแถวนั้นล่ะ
หนึ่งเสียงต้องมีเสียงเสียงอุบัติอุบาตต้องเกิดขึ้นมาอยู่แล้วเสียงดังแน่
สองถ้าเกิดบ้านแถวนั้นมันมีคนป่วยอยู่ล่ะเด็กเล็กคนแก่อยู่ล่ะ
คิดถึงเขาบ้างไหมแค่นั้นเองก็เลยมีคนวิภาควิจารณ์กันเยอะ
สมควรว่ามันเหมาะสมไหมกับพรีเวดดิ้งมันควรจะเป็นงานแต่งงานแล้ว
แต่เป็นงานแต่งงานที่ทัวร์จะลงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงเนาะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ ครับ ค่ะ

ริ้วรอย ค่ะโฮเซรั่มนิดนึงค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีงานแต่งงานของคุณแอร์
พันธิดากับคุณไอซ์รัชศิษย์นะคะทีนี้ก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง
กันมากมายทีเดียวทีนี้ค่ะหลายคนก็อยากเห็นช็อตไฮไลท์
เวลาเขาโยนช่อดอกไม้เนี่ยใครจะเป็นคนรับดอกไม้ได้
ปรากฏว่าคุณป๋อมแปมแม่เป็นคนคว้าช่อดอกไม้มาได้นะ

รัศมีแขก็ไปทำเป็นแย่งเขาเนอะ อ่าอยู่นี่ไปแล้วพับ นี่เสื้อขาเห็นไหมคุณปอมแปมได้นะแต่ แต่ทำไมวิ่งไปข้างหลังวิ่งไปทำไม วิ่งไป ใครปอมแปม
ยื่นให้คุณโบเมลดาค่ะ
เอาไปให้คุณโบเมลดาค่ะ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยคุณโบเมลดาก็ไปกับคุณอเล็กธีรเดชด้วย
ทีนี้ก็เสียงปรบมือคนรอบข้างโยกใหญ่กันเลยทีเดียวอเล็กก็งงงบอกผมถ่ายคลิปนะจริงๆอะ
คนที่รับไม่ใช่ไม่ใช่โบนะคุณป๋อมแปมวิ่งเอาไปให้ดูสิ
เขาอยากให้คู่นี้แต่งต่อ อยากให้คู่นี้แล้วเขาก็เลยขึ้นไปบนเวที
ก็มีการอวยพรให้คุณแอร์คุณแอร์เขาก็อวยพรเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็น
เล็กแบบดูแบบมีความสุขแบบเท่านี้คือเขารู้สึกเหมือนกับว่า
ณวันนี้เขามีความสุขยังไงที่เขาเจอคนนี้เขารู้สึกว่าอเล็กก็เป็นแบบนั้น
เนี่ยแอร์แอร์เขาพูดอย่างนี้นะคะที่เขามีการแบบอวยพรให้อะไรอย่างเงี้ย เล็กขึ้นไปด้วย เอา ตกลงยอมรับ แล้วพูดต่อไปเหรอ แล้ว ไม่รู้ว่าคนก็ไปแซวกันว่าเดี๋ยวนะอะไร ยังไงอย่างเงี้ย ใช่ นี่
นั้นคือยอมรับแล้วพูดออกไปเหรอ เนี่ยเขาบอกเห็นไหมว่าคุณปอมแปมไม่ได้
อวยพร
ยาได้ ขอบคุณโอ้ยพรโอ้ยพร อวยพรพี่เล็กอวยพรก่อน เอ้ย
ฉันเป็นคนถ่ายคลิปอยู่ตลอดไงแต่ผมไม่ได้ได้ไง เออแต่อยากได้ไหมครับ คนก็
แซวกันบอกว่างานใคร เอ่อก็อวยพรครับผมอวยพรทั้งพี่แอร์พี่แอร์จริงๆจริงๆคือเอาจริงก็คือเราทั้งสองคนเนี่ยรู้จักกับพี่แอร์แบบเอ่อ ไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นเนาะแต่ว่าแต่ว่า เท่า ที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเรา เวลาเหลือ เยอะ ห้าสี่สาม

ใช่ว่าคุณอเล็กเขาเล่นละครกับคุณแอร์ด้วยอะไรอย่างนี้
คุณอเล็กเขาก็เลยแบบมีการอวยพรน่ารักกันไปบนเวที
ที่จริงแบบแอร์อยู่กับช่องสามแต่สตอเบอรี่ชีสเค้ก

พี่เจอแอร์ตั้งแต่สมัยไหนรู้ป่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่งานโฮมโปรสมัยก่อนอะ

แอร์เนี่ยเป็นคนที่ไปสมัครแล้วไปแข่ง

แอร์เป็นคนที่ชอบเล่นเกมโชว์มากค่ะ

ถ้าสมัยก่อนนี่เวลาไปออกรายการเกมโชว์นะ

แล้วนางเป็นคนที่แบบชอบเล่นเกมโชว์จริงแล้วเล่นเก่งอะ
ไปเกมโชว์ไหนนี่คือแบบอื้อหือ

ก็นางไปเจอกันเนี่ยยังไม่อยากจะเชื่อว่านางจะแต่งงานเลยอะ

อืมเนี่ยหล่อเลยแม่ดูดิอ้าวโอเคนะครับขอมีความสุขมากมากนะแอน

พี่มดดำก็ไม่ได้ไปเนอะไว้เดี๋ยวไปทานข้าวไว้เดี๋ยวชวนน้องไป

พี่บอกไม่พูดไม่เหรอแม่ อยากจะตัดภาพให้คุณผู้ชมดูก่อนที่จะเข้ารายการเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะ คุยกับรถเมล์เลย ไหนว่า ไม่ จริงค่ะ

พี่โทรบอกพี่บอกมะตูมมะตูมฝากบอกแอร์ด้วยนะพอดีพี่ไปไม่ได้
แต่พี่หนุ่มได้บอกเจ้าภาพไปแล้วว่า

พี่บอกเออพี่ไปไม่ได้จริงไว้เดี๋ยววันหลังฝากบอกแอร์
เดี๋ยวพี่พาแอมไปทานข้าวกับสามีนะ แม่ล่ะ

ของฉันน่ะไปนัดกับมันว่าเออแกฉันไม่ชอบพิธีการ

เราไปงานอื่นได้แต่งานน้องมดดำไม่ไปไง
มึงนี่แว้งจริงนะอีผีหาซาตาน
จริงนะวันเกิดแทนที่มึงจะทำดี

อ๋อ ทำไม สั่งงานน้องอะ

เมื่อกี้ไม่รู้จักเลยหน้าเต็มหน้าจอ ไม่รู้จักใครเลยใช่ไหม ฮะ รู้จัก มันก็แบบ ไปแล้วจะรู้จักคนเหรอ
แล้วเมื่อกี้พูดรัศมีแขมะตูมแล้วใครอยู่ในนั้นน่ะ
อยู่หมดอะ

อ่าติดงาน
ติดปาร์ตี้นี่ติดงาน

ไม่พี่บอกเลยว่าพอดีแบบพี่วันเกิดพี่พอดีแบบวันนี้แบบ
ทำงาน ก็เลยทำจัดเมื่อวานแทน
อย่างเงี้ยอืมก็เลยไม่ได้ไปขอโทษไปแล้ว
แต่มดดำควรไปเพราะไม่ได้ทำอะไร

อีอีแว้งอีเลว ที่ไม่ได้ไป ที่ไม่ได้ไปหมดเลยเมื่อวานนี้ เลวเลว

มีผู้แต่งงานเมื่อวานเหรอ มีผัวแล้วเหรอ มีผู้ก็แต่งงานเมื่อวาน
มีสิก็ฉันบอกไอ้หมีภูยังมีผัวฉันยังไม่เคยมีถึงเขาเลย
เมื่อวานก็แต่งงานเมื่อวานวันเลิกดีใครก็แต่งงาน เอออ่าอ่าอ่า

โอ้พี่โดมพี่โดมก็เอาแฟนไปเปิดตู้
หมีภูแต่งงานแล้วเนอะโอเคแสดงความยินดีด้วยนะหมีภูนะ

อ นะหมีภูนะเออ
เอ้าไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับโอ้โห
คู่นี้นี่เป็นคู่จิ้นยุค เก้าสิบ นะ อุ้มสิริยากรกับคนตันทเสถียร ค่ะ
นี่คู่นี้เห็นไหม อะกล้องจับนี่ จำได้ไหมเขาเป็นตอนนั้นน่ะที่ดังมากๆคือเรื่องอะไรอืม
จินตปาตี ละครเรื่องจินต ปาตี พี่เล่นด้วย มีหนุ่มคงกระพันด้วยมีพี่ด้วย อะไรคือจินตปาตี พี่หนุ่มก็เล่นด้วยเหรอ อืม อ๋อ
นี่ เห็นไหมเห็นไหมข้างล่าง เห็นไหม อุ้ยพี่หนุ่มยังได้ยังได้รับเกียรติอยู่ในยุคเก้าสิบนะ ชาพานิช อ๋อมี
คุณเฮนรี่เป็นในแบบ ไม่หนูไม่ชอบลุงเนี้ยเขาบอกว่าเป็นดารายุคเก้าศูนย์พี่หนุ่มไม่
ดูทรงผมซะก่อนย้อยรำตัด ต้องมีสกอยหน้า ย้อยรำตัด
หนุ่มหนุ่ม รูปนี้เธอเหมือนบิลกินเหมือนกันเนาะ บิว กินนะ เออเหมือนบิลกินน่ะ ไม่เนี่ยเนี่ยรูปนี้เธอเหมือนบิลกินเหมือนเซลหนุ่มๆเธอเหมือนบิลกินเหมือนกันเนาะ ฮะ โอ้ บิว นะ จะบอกทรงผมนะทรง บิวกินนางน่ารักมากเลยนะนางแบบ แต่แต่ ไม่
ทำไมรู้ป่ะบิลกิ้นนางน่ารักมากเลยนางส่งให้เบิร์ตเดย์พี่แต่
คืออย่างนี้พลกับอุ้มเนี่ยนะฮะคือเขาเป็นคู่จิ้นกันนะครับ
แล้วก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
เพราะว่าเหมือนเข้ามาลงภาพเพราะไปนั่งทานข้าวด้วยกันเนี่ย
เห็นไหมคนกับอุ้ม เพราะคุณอุ้มเขากลับมาเมืองไทยช่วงนี้
คู่จิ้นเนี่ยฮะ คืออุ้มสิริยากรนะฮะแล้วก็พลพิพลทันทสถียร อืม
เล่นละครกันหลายเรื่องนะตอนนั้นน่ะ
มีแล้วก็มีเรื่องอะไรนะเก้าอี้ขาวในห้องแดง
โหเรื่องนี้ มาก ก็เล่น ใช่ไหมตอนนั้นมีคุณนี่นี่
นี่เก้าอี้ขาวให้ผมจำได้หมดเลย บวง

เก้าอี้ขาวพี่เสื้อสีแดงชื่ออะไรนะคะ

ชื่อบี ใช่ค่ะที่เป็นลูกครึ่งป่ะคะ

แล้วก็พลเนี่ยนะฮะ

ถ้าจำไม่ผิดเล่นเป็นตัวคุณตู่นพล

คุณจ๊อปเล่นเป็นตัวของคุณตัวสรรยู
คุณบีบัณฑิตเนี่ยเล่นเป็นตัวของ

แม่ผมทั้งนั้นเลยแม่พี่จิ๋มวิรชัด

เนี่ยพูดหนังละครเดี๋ยวเขาก็ขุดภาพขึ้นมากันอีกทั้งคู่เลยเนี่ยอืม
ดวงใจก็มีเห็นไหมคุณนกชัดชัย

อุ้ยน่าจะประมาณนั้นแหละ เนอะสามสิบยังไม่ไม่ถึงนะ สามสิบเนาะ
ถึงยี่สิบกว่านะยี่สิบกว่าประมาณสองห้าสี่ศูนย์ไม่ถึงไม่ถึง
แต่ทุกวันนี้ต้องขอบคุณสิ่งที่อยู่ตรงหน้า

ยังได้อยู่ ใช่แล้วต้องเด็กเลยนะ

อาจจะเป็นอาจจะเป็นภาหะ

วันนี้จบรายการไปด้วยภาพน่ารักของคู่แฝดฟันน้ำนมนะคะ
เริ่มโตกันแล้วน้องสายฟ้าพายุค่ะ
อีกไม่กี่เดือนก็จะครบห้าขวบกันแล้วนะคะ
ล่าสุดคุณชมพู่ก็พาลูกเข้าไป

ยืดตัวแล้ว สูงแล้ว

ชมหล่อทั้งคู่เลย

ดูสิ ชมเอ้ยลูกหล่อหมดเลย เออเออเออ

วันนี้พวกเราลากันไปก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย